ส่วนเรื่องต่อไปนี้กำลังเป็นที่วิจารณ์กันอย่างหนักในโลกออนไลน์
แล้วก็สะเทือนใจคนรักสุนัขนะครับ
ในกรณีที่มีชายหนุ่มคนหนึ่งใช้บริการขนส่งสัตว์เลี้ยง

สุนัขที่นำโหลดขึ้นเครื่องกลับตายอย่างน่าสงสาร
ล่าสุดทางสายการบินประกาศยกเลิกบริการขนส่งสัตว์เลี้ยง
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ
โดยนายอิสเรศคุ้มดีได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊คเมื่อช่วงค่ำวานนี้นะครับ
อ้างว่าเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมง
ได้นำลูกสุนัขไซบีเรียนชื่อว่าน้องพอใจ
โหลดใต้ท้องเครื่องบินไปกับสายการบินนกแอร์เพื่อไปยังจังหวัดตรัง
เวลาต่อมาผู้รับปลายทางได้แจ้งข่าวร้ายว่าสุนัขตัวดังกล่าวตายลง
ด้วยอาการตัวแข็งเกร็งตาไม่หลับเหงือกซีดถ่ายเรียราช
พนักงานภาคพื้นดินที่สนามบินตรังแจ้งผู้รับว่า
สุนัขตัวดังกล่าวตายตั้งแต่ก่อนขึ้นเครื่องนะครับ
จากนั้นนายอิสเรศก็ได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ดอนเมือง
ร่วมกับพนักงานนกแอร์เพื่อยืนยันว่าสุนัขมีสุขภาพแข็งแรงดี
แต่พบว่าสุนัขได้อยู่ในห้องแอร์ไม่ถึงสิบห้านาที
เวลาที่เหลืออยู่ในห้องที่อากาศไม่ถ่ายเทไม่มีแม้แต่พัดลม
ขัดกับที่พนักงานแจ้งนายอิสเรศก่อนหน้านะครับว่า
สุนัขจะได้อยู่ในห้องแอร์ตลอดเวลาก่อนขึ้นเครื่อง สอง ชั่วโมง
มา สิบสี่ วันหลังจากสายการบินดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ทางสายการบินไม่ชดใช้และรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น จึงทำให้เจ้าตัวต้อง
นำเรื่องราวดังกล่าวมาแชร์ลงในสังคมออนไลน์ พร้อมตั้งข้อสังเกตนะครับว่า
สาเหตุที่สุนัขตายเป็นเพราะอยู่ในสถานที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวก
หรือว่ากัปตันลืมเปิดระบบปรับความดันใต้ท้องเครื่อง
ล่าสุดนายพาธีสารสินประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินนกแอร์
ได้โพสต์เฟซบุ๊กนะครับระบุว่าทางนกแอร์
ต้องขออภัยและเสียใจในการสูญเสียของน้องพอใจ

นกแอร์จะไม่รับสัตว์เลี้ยงอีกต่อไป
ขณะเดียวกันสายการบินนกแอร์ยังได้ออกแถลงการยืนยัน
ว่าได้ยกเลิกบริการขนส่งสัตว์เลี้ยงแล้ว

เนื่องจากที่ผ่านมาเกิดปัญหาในการขนส่งมาโดยตลอด
แม้จะปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดแล้วก็ตาม
ยกเว้นสุนัขนำทางสำหรับผู้พิการยังสามารถเดินทางได้ตามปกติ
ส่วนผู้ที่จองตัวไปแล้วและต้องการเดินทางพร้อมกับสัตว์เลี้ยงนะครับ